เป็นตัวแทนของชาวโซเชียลแล้วกันนะพี่หนุ่มเนาะ
เขาก็บอกว่าในส่วนของพรุ่งนี้ที่จะรอดูรายการพี่เนี่ย
คืออย่างนี้อันนี้เดี๋ยวพี่ตอบไปเลยอย่างที่ไม่ต้องถาม

คืออย่างนี้พี่เนี่ยเป็นผมเนี่ยพี่ผัดไทย
คุณผู้ชมคนนี้ผมบอกเลยผมหนักใจ
เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมทำงานอยู่ในช่องสาม

พอเวลามีประเด็นเกิดขึ้นเป็นนักแสดงในช่องสาม

ทีเวลาชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมึงเอาเข้ามาได้

ที่อยู่ในช่องสามทำไมมึงไม่เอามา

ก็จะมีคำถามเหล่านี้ ถูกไหม ผมบอกเลยนะ ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยโคตรอยากทำเลย อ่าอันนี้ค่ะ ถูกค่ะ ถูกไหมถามแบบนี้ ใช่ไหม ถูก ค่ะถูก ถูก ใช่
แต่ถ้าเหตุการณ์มันเอื้อ
บริบททุกสิ่งทุกอย่างที่มันเอื้ออำนวยทุกสิ่งทุกอย่างว่า

ผมก็อยากจะชี้แจงอยากจะถามเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทำขึ้นมาเฉยเพื่อแบบสร้างความสุขเหรอไม่ใช่

มันต้องสร้างความกระจ่างให้สังคมในส่วนหนึ่งของรายการผม
แต่ที่สำคัญคือคนดูรอคุณหนุ่ม
ประเด็นคือเขาจะมาไหม

สอง ยังมาถามผมว่า
โอ้โหคุณรู้ได้ยังไง

ไม่ผมพี่ยังไม่เคยทำเว้ยมดดำ

พี่ยังไม่เคยทำเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะพี่ไปตามแขกรับเชิญที่เป็นผู้เสียหาย

ถ้าพี่จำไม่ผิดพี่ยังเคยเชิญจ๊ะเลยตอนนั้นน่ะ

อแต่ในข่าวใส่ไข่ฉันเล่ามาตลอด

คือทีนี้พอผู้เสียหายไม่มา

โอเคประเด็นมันก็ผ่านไปเรื่อย

แต่ว่าในเวลาทำในหนกระแสมันหาแขกไม่ได้

หลังจากนั้นปุ๊บอ้าวโอเค
มีประเด็นเกิดขึ้นเป็นประเด็นพิงกี้
ผมก็ตามดิผมก็ไปเอาขอคนรอบข้างพิงกี้ได้ไหม
ดีเอสไอมาได้ไหมอันนี้มาได้ไหม
ผมอยากทำไงผมอยากเพราะมันเป็นกระแสอยู่

มีแบบแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายอุโมงหน่อยคือ

บอกพี่หนุ่มผมอยากไปชี้แจงในหนกระแส
ตรงม้าล่ะ มา

มันจะได้คุยกันจะได้ถามกันว่ามันคืออะไร

ได้ครับพี่หนุ่มเดี๋ยวผมเอาใบเตยมาด้วย อ่า

เดี๋ยวรอใบเตยกลับมาจากสิงคโปร์ก่อน
ตอนนั้นแมนไม่ไปก็เลยคุยกับผม

คุณพ่อเนี่ยขอว่าอย่าเพิ่งไปดีกว่า
ขอให้ไปพบกับทางพนักงานสอบสวนก่อน

ล็อกไว้แล้วนะวันที่จะออกมีหมดแล้วนะ

จนกระทั่งไอ้แอดไอ้เนี่ยแหละไอ้ไอ้ไอ้เจ้าแอดไอ้
รวบรวมผู้เสียหายนี่แหละทักมา
ก็เอาวะลองดู

จนกระทั่งเป็นประเด็นข่าวเนี่ยแหละ ค่ะ
เป็นประเด็นข่าวอันนี้ผมก็เลยพยายามแบบ

ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะ
ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะอีกยี่สิบผมผมไม่รู้ว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้
ผมก็วันนี้ผมก็ประกาศว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่เขาจะมาเขาตอบรับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่แล้วอย่างกรณีคือจ๊ะเขาเป็นเหมือนพี่โตถูกไหมผู้เสียหาย
เป็นผู้เสียหายคนที่ชวนจ๊ะก็เข้าไปอยู่ในคุกแล้ว
คือกรณีของจ๊ะมันคนละคน คนละอย่าง
ของจ๊ะคนที่ไปชวนคือแก้ม บุ๋มที่ไม่ใช่ ดารา ในแบบ เอ
แก้มบุ๋มที่ไม่ใช่ดารานะ แก้มบุ๋มที่ไม่ใช่ดาราต้องบอกก่อนนะ
เขาเปิดอีกหนึ่งบริษัทเกี่ยวกับทำทำหน้าอกที่ตอนนี้จ๊ะมาหาเราที่ตัวแม่มาแล้วจำได้ไหม

ใช่ที่นางทำหน้าอกมาแล้วแกถามแม่แม่นัดไอ้จ๊ะไว้เหรอนั่นน่ะนางมามาเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นแล้วไอ้จ๊ะโดนไปยี่สิบล้านจะบอกแม่หน้าอกหนูแพงที่สุดในโลกแล้วนะ

โอเคทีนี้ในมุมของผมต่อก็คือ
พอไม่ได้มีใครมาออกผมก็จะถูกตำหนิ
บอกว่า ไม่ทำมาดิอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนแบบเกรงใจอะดินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อะ
พอพรุ่งนี้ผมได้ทำ พรุ่งนี้ได้ทำนะ ก็จะมีอีก
จะเตรียมกันไหม ไปเตรียมกันมาแล้วดิ อืม
นู่นไอ้นี่ ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้ก็รอดู
ผมก็คงจะถามแบบตรงไปตรงมาแหละ
คือส่วนในมุมของอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องตอบแบบชัดเจนเท่านั้นเอง
คือเขาก็ต้องเข้าใจว่าเวลามาอยู่ในรายการผมก็ต้องทำหน้าที่
ไม่ได้แตกต่างจากตอนกะละแมที่มาออกรายการ
ถูกป่ะครั้งหนึ่ง กะละแมเคยมีปัญหาแล้วก็มาออกโหนกระแส ใช่
ผมเองเนี่ยก็ถามกะละแมแบบตรงไปตรงมา
ผมถามด้วยซ้ำว่า กะละแมเป็นพิธีกรรู้ไหมว่าข้อกฎหมายไม่รู้ได้ยังไงต่างๆ
คือคือผมอะ ค่อนข้างจะถามแบบตรงๆเพื่อให้เขาได้ตอบให้ให้ชาวบ้านหรือให้สังคมเขาสิ้นสงสัย
จนเชื่อไหมวันนี้มดดำพี่ผัดไทยแองจี้คุณผู้ชม อะไปได้แล้ว
วันนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยคุยกับกะละแมตั้งแต่ได้สัมภาษณ์วันนั้น

พี่ไม่เคยได้คุยกับกะละแมเลยไม่เคยได้คุยกันเลยไม่ได้เจอหน้าเลย

ไม่ใช่เจอมากกว่าพี่ไม่เคยเจอเลย

บอกตรงแบบบางครั้งเราก็รู้สึกไม่ดีอะ
เวลาได้ทำทำหน้าที่ในรายการนะพี่แล้วเราถาม เขาอะเราถามเขาแบบ อืม
คือตรงไปตรงมาแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะน้องจะรู้สึกยังไงไง
แต่ข้างนอกเราก็จะบอกแล้วว่าเฮ้ยเราเป็นพี่น้องกันนะ
แต่เวลาหน้าที่ของเรามันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
คือถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องแบบ
หมายว่าคนก็ต้องดูจากคำตอบจากหน้าที่ที่พี่ทำวันนั้น
ไม่หรอก คือคือคือแต่ต้องบอกกันก่อนนะกติกาของผมในวันพรุ่งนี้แล้ว คุณตอบ
ผมไม่สามารถที่ไปบอกว่าคุณผิดนะคุณไอ้นะผมผม

แต่ผมจะถามให้ในสิ่งที่หลายคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วให้เขาตอบให้เขาชี้แจงมา

หรือคุณอยากให้ผมถามอะไรคุณก็พิมพ์เข้ามา
โหบางทีไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเดี๋ยวเรื่องร้องเรียนมาเยอะ

เห็นไหมเนี่ยบอกให้ถามอย่างนี้ก็ไม่ถามเลยไม่ใช่นะ
บางทีแบบมันก็เยอะเหมือนกันอะอืม ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ